ส่วนอีกร้านที่เจอปัญหาเปลี่ยนมือเจ้าของหลายครั้งแต่ยังแก้อาถรรพ์ความวุ่นวายไม่ได้
นั่นก็คือร้านโป๊ยเจกที่ขายต้มเลือดหมูและข้าวมันไก่แสนอร่อย
ย่านทาวน์อินทาวน์ร้านนี้เลยครับเจ้าของร้านเขาบอกว่าปวดหัวเพราะการเงินไม่ค่อยเป็นสุขเลยล่ะครับ
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แบบนี้คงต้องขอความช่วยเหลือจากสินแสชัยแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะซินแส
คุณเวนใช่ไหมครับ โอ้ ใช่ค่ะ
มานานยังครับ อ่ามาได้ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ขายดีไหมครับคุณเบน ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยนึง
เห็นว่าคุณเบนอะบอกว่าที่เนี่ยมันเปลี่ยนมาหลายมือแล้ว นะคุณ ใช่ค่ะ
คุณเบนเป็นมือที่เท่าไหร่เนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่สี่ค่ะ
เป็นคนที่สี่อ่าคุณเบนมาเปิดทั้งเนี้ยมันมีปัญหาอะไรไหม?
อย่างลูกจ้างอย่างนี้คือจ้างมาก็อยู่ได้ไม่นาน
ครับ ก็บางทีก็ขี้เกียจทำงานอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ลูกก็ขับรถก็โดนมอไซค์วินมอไซค์ชน
ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะครับ
การเงินวุ่นวายไม่พอยังมีปัญหาเรื่องลูกน้อง
แถมคนในร้านยังเจออุบัติเหตุซะอีก
ได้ยินแบบนี้นะครับสินแสชัยจ๋า
รีบเข้าไปสำรวจห่วงจุ้ยในร้านดูสิว่าเกิดจากอะไร
แล้วช่วยแก้ไขให้แม่เบนเขาทีนะครับ ที่ผมมายืนในตำแหน่งนี้
คือด้านหลังผมเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันเป็นทิศที่ดี
จริงจริงมันต้องเป็นหน้าร้านเพราะว่าหลังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
มันเป็นทิศที่เป็นมหามงคลมันเป็นทิศร่ำรวย
ข้างหลังผมเป็นทิศเศรษฐีที่จะเดินเข้าบ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นผมยังบอกได้ว่าบ้านหลังเนี้ย
องศาดีมากแต่การวางหลักหน้าร้าน หลังร้านผิดหมดเลย
ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศแห่งเศรษฐีและโชคลาภ
สินแสบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะเปิดหน้าร้านฝั่งนี้แทน
ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าถ้าย้ายแล้วก็จะทำให้ทรัพย์วิ่งเข้ามาหาแบบทวีคูณนั่นเองล่ะครับ
ที่เป็นจุดที่เสียนะครับก็คือต้นโพ
ซึ่งวัดจากองศาจากในบ้านเราออกมาอันนี้ก็คือคาดไลท์
แต่เดี๋ยวนะจะให้แม่เบนเขาขุดต้นไม้นี้ออกคงจะไม่ได้ละมั้งสินแส
มีทางแก้อย่างอื่นที่พอจะทำให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีบ้างไหมล่ะครับ
เราต้องเล็มกิ่งตัดแต่งให้สวยงามแล้วโดยที่หนึ่งนะฮะ
ผ้าสามสีเนี่ยนะครับหรือห้าสีเอาออกซะ
สินแสเขาหมายถึงว่าทำยังไงก็ได้เปลี่ยนจากต้นไม้ที่ดูน่ากลัว
ให้กลายเป็นต้นไม้ที่ดูสวยงามไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งกิ่ง
หรือการเอาผ้าสามสีเครื่องเส้นไหว้ออกว่าแต่ตามหลักห่วงจุ้ย
การที่มีต้นไม้ที่ดูน่ากลัวอยู่หน้าร้านมันส่งผลไม่ดียังไงล่ะครับ
สินแส ท่านผู้ชมครับ ต้นโพเนี่ยนะครับสินแสแนะนำว่า
อย่าไหว้ทุกวันยิ่งไหว้เท่าไหร่สัมภเวสีก็มาชุมนุมกันอยู่ตรงสี่แยกตรงเนี้ย
มารวมเนี่ยมันก็เกิดความพลังงานที่หนาแน่น หนาแน่นทำให้เกิดอุบัติเหตุ
บังตากันบางทีคนขับมอเตอร์ไซค์ดวงไม่ดีมาคนขับรถดวงไม่ดี
มาคนเดินมาดวงไม่ดีชนกันเกิดอุบัติเหตุ จริงหรือเปล่าล่ะครับแม่เบน
จริงค่ะซินแสเพราะว่าตรงนี้อุบัติเหตุบ่อยมาก งานแรก
ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่องเฮ่งปังรวย